ไปดูเรื่องหวาดเสียวแล้วก็เรื่องสยองด้วยนะคะ

คุณตาเนี่ยจะทำสวนทุเรียนที่อำเภอบ้านนาศาลที่จังหวัดสุราชธานีนะคะ
นี่ค่ะแล้วมีการว่าจ้างผู้รับเหมามาขุดเจาะบ่อบาดาน
แล้วแกก็นั่งดูจุดที่แกนั่งดูเนี่ยห่างจากจุดที่ขุดเจาะบาดาเนี่ย
สักประมาณสิบเมตรขุดลงไปขุดลงไปประมาณว่าลึกสักระยะหนึ่ง
เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจู่ตัวแกยวบลงไปเลยอะค่ะ
ดินยวบลงไปเลยใช่ค่ะ
เป็นกลายเป็นหลุมยุบ ใหญ่มากเลยอะ
ใหญ่มากความกว้างสักประมาณสิบเมตรลึกสักประมาณสี่เมตรเห็นจะได้
คือ ไอ้ที่เจาะบ่อบาดานเนี่ยเขาเจาะเป็นรูนิดเดียว แล้วเนี่ยค่ะ ใช่
แต่คาดว่าคงไปยืนรอบรอบรูอะรอบรูที่เขาเจาะแล้วมันยุบเป็นบริเวณกว้าง
คุณตาห่างจากจุดที่เจาะบ่อบาดานสักประมาณสิบเมตร
แต่ข้างล่างเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นคือลักษณะชั้นดินทราย
ดินทรายเนี่ยมันไม่ได้เกาะตัวกันแน่นนึกออกไหมคะ
แล้วมันยุบยวบลงไปกลายเป็นว่าไอ้หลุมที่เจาะบ่อบาดาเนี่ย
แม้ว่าจะเล็กแต่มันไปกระเทือนเป็นวงกว้าง
แกหล่นลงไปอะ นั่นรูรูที่เจาะน่ะนั่นคือเข็ม
เจาะบ่อบาดานฮะ เนี่ยค่ะคนที่ประสบเหตุ
คุณตาที่ประสบเหตุชื่อว่าคุณตาสุชาติศรีไกรไทยนะคะ
เป็นชาวบ้านที่อำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราชธานี
คือจริงแล้วเนื้อที่ที่แกจะทำสวนทุเรียนมีสักประมาณยี่สิบไร่

น้ำเพื่อที่จะเตรียมไว้รดต้นทุเรียน
เนี่ยแกก็เลยไปว่าจ้างให้ช่างรับเหมามาขุดเจาะบ่อบาดานให้แก
คนที่เป็นช่างรับเหมาขุดเจาะบ่อบาดานชื่อว่าคุณกิติพงศ์
คุณกิติพงศ์เล่าบอกว่าแกได้รับการว่าจ้างจากคุณตาสุชาติเจ้าของที่นั่นแหละ
บอกว่าเดี๋ยวจะให้ขุดจอบ่อบาดานให้หน่อย
ปรากฏว่าตอนที่ช่างกำลังทำงานอย่างที่บอกไปคุณตาสุชาติแกก็เฝ้าช่างทำงานด้วยนะคะ
ขณะนั้นเองที่มีการขุดเจาะบ่อบาดานลึกไปได้สักประมาณสิบเมตรเท่านั้นนะคะ
ปรากฏว่าคุณกิติพงศ์บอกว่าตอนนั้นนะก็สามารถรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
และดินบริเวณนั้นก็เป็นดินนี่ไง เป็นชั้นดินทรายด้วย
เป็นชั้นดินทรายและอึดใจเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
คุณตาสุชาติตรงนั้นที่แกนั่งอยู่ยุบยวบลงไปเลย
แล้วกลืนร่างของคุณตาหายไปด้วยนะคะ
แต่ตอนนั้นคุณกิติพงศ์บอกว่าก็ยอมรับนะ
ว่าไม่กล้าที่จะวิ่งเข้าไปช่วยเหลือในตอนนั้นเลย
เพราะก็กลัวกลัวว่าตัวเองก็จะโดนธรณีสูบลงไปด้วย
จมไปด้วยนะคะทีนี้ทำไง
ก็เลยขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็มาให้การช่วยเหลือนะคะ
เวลาผ่านไปก็หลายชั่วโมงคือเหตุการณ์จริงอะ
แกโดนธรณีสูบลงไปสักประมาณห้าโมงเย็น
จนกระทั่งมืดค่ำจนกระทั่งมืดค่ำ
ต้องมีการจุดทูบบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางนิมนต์พระสงฆ์มา
มาทำพิธีขอให้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
คือเปิดให้เปิดทางให้ให้ค้นหาร่างของคุณตาสุชาติให้เจอ
จนแล้วจนรอดเวลาผ่านไปจากสี่โมงเย็นห้าโมงเย็น

ยังไม่เจอนะคะคือทำทุกทางแล้วอะ
ทางวิทยาศาสตร์ก็ทำทางความเชื่อศัยศาสตร์ก็ทำค่ะ
แต่ยังไม่พบร่างของคุณตาสุชาตินะคะ
ทีนี้เรื่องร้อนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้
ท่านบอกว่ามีการสั่งการให้เพิ่มรถแบ็คโฮลเป็นสองคัน
เพิ่มรถปั่นกระแสไฟฟ้าเพื่อที่จะส่องสว่าง
เพราะการทำงานอุปสรรคสำคัญคือความมืด
ความมืดตรงนี้แหละค่ะก็เลยมีการต้องใช้เครื่องปั่นไฟเพิ่มเข้ามานะคะ
ขุดหลุมไปลึกอีกสิบเมตรก็ยังไม่พบนะคะ
ยิ่งขุดลึกยิ่งพบอุปสรรคเพราะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะก็กลัวว่าข้างล่างเป็นชั้นดินทราย
ทีนี้ไปดูหน่อยซิว่าตรงนี้เมื่อก่อนเคยเป็นอะไร
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะปรากฏบอกว่าเคยเป็นลำคลอง

ทำให้ดินทรายมันทับถมทับถมทับถม

ส่วนตัวลำคลองก็มีการเปลี่ยนทิศทางออกไป
ใกล้กับจุดเกิดเหตุซึ่งนี่แหละ
พอมันเคยเป็นดินคลองหนองน้ำแปลว่าอะไรคะ?
มันไม่ใช่ว่าเป็นดินที่แข็งแรงแน่น
ถูกต้องลักษณะคือมันกลวงอะค่ะด้านล่างอะ
พอขุดลงไปลึกเข้ามันยวบมันยุบ
กลายเป็นว่าเกิดเหตุการณ์ธรณีสูบแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถค้นหาร่างของคุณตาสุชาติได้เจอนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องทำงานกันต่อ
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะคะแล้วก็
หวังว่าคุณตาจะรอดปลอดภัย นะคะ ใช่ครับ